ในขณะที่คุณพิธาริมเจริญรัฐหัวหน้าพักก้าวไกล

ก้าวไกลเนี่ยเดินมาถูกทางเหมือนกับไอ้เป้

ไอ้เป้เป็นชื่อเหล้าพื้นบ้านครับ

ที่ผ่านการหมักและบ่มมาเป็นอย่างดี

คุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกล

ริมถนนพะหนโยธินหน้าสวนนกชัยนาธนะครับ
เพื่อร่วมงานเสวนาสุรามีไร
แลกเปลี่ยนเรียนรู้เรื่องเสรีสุรา
กลุ่มก้าวไกลชัยนาทจัดขึ้นครับ
แล้วก็หยิบยกผลิตภัณฑ์ชื่อว่าไอ้เป้

ไอ้เป้นี่เป็นชื่อน้ำตาลเมานะ
เป็นสุราพื้นบ้านที่ขึ้นชื่อของชายนาฏ
เป็นหัวข้อในการพูดคุยเสวนาด้วยครับ
และทันทีที่คุณพิธาขึ้นเวที

แต่ตัวเองคิดถึงคนชัยนาธมาก

ศักยภาพชาวชัยนาธยังเหมือนเดิม
แล้วก็เชื่อว่าการเมืองของก้าวไกลมาถูกทางแล้ว
เปรียบเทียบเหมือนไอ้เป้ที่ผมบอก
มันคือสุราพื้นบ้านของชัยนาธ
มันคือน้ำตาลเมาที่ผ่านการหมักบ่มมาอย่างดี
ซึ่งจะทำให้มีประชาธิปไตยในที่สุดครับ

ว่าการทำงานการเมืองแบบพรรคก้าวไกล

วิธีครองตนแบบพรรคก้าวไกล
เรามาถูกทางแล้วครับพี่น้อง

ที่พ่อแม่พี่น้องให้กับพรรคก้าวไกลมา
จะเป็นหัวเชื้อในการหมัก
ในการบ่มในการแช่ในการกลั่น
ให้วิถีประชาธิปไตยได้เกิดขึ้น
ที่ชัยนาธนี้ไม่ต่างกันกับที่พี่น้อง

เพิ่มมูลค่าให้กับประชาธิปไตย

แล้วไปตามหาว่าไอ้เป้คือใครไอ้เป้ไหนไอ้เป้

หรือว่าสุราพื้นบ้านชื่อดังของชัยนาธนั่นเองนะครับ

ถ่ายภาพกับพี่น้องประชาชนหน้าเวที

อาจารย์เดชรัฐด้านด้านขวามือคุณพิธาเสื้อสีน้ำเงินเนี่ย

ยกมือเหมือนกับทะเลดาวอะครับ
ส่องสว่างหลายหมื่นดวง ค่ะ
ให้แสงสว่างกับการเมืองไทยครับ
นี่ฮะแล้วเดินไปชิมเหล้าตามบูธต่าง

โทษนะคะอันนี้ถ่ายรูปคู่กับทะเบียนรถเหรอคะ

ทะเบียนหนึ่งนหนูขอไข่เก้าเจ็ดสี่สามกรุงเทพมหานคร
เพราะเขาหวังว่าจะมีโชคมีลาบ
ก็วันนี้ยี่สิบเก้าแล้วอะคิง
แล้วเดี๋ยวรางวัลสลากินแบ่ง
จะออกรางวัล สามสิบเอ็ด กรกฎาคมใช่ไหมฮะ

เพราะว่าเดี๋ยวหลังจากนั้นก็จะเป็นวันพระใหญ่นี่
ถูก ต้องก็เลย ต้องขยับขึ้นมาเร็วหน่อยนะครับ

ที่แฟนห้อมล้อมรถตู้คุณพิธา
ไปถ่ายกับทะเบียนรถหวังรวยหวังลุ้นโชคครับ
โบกมือลาอีกครั้งและแยกย้ายกันกลับบ้าน
ถ้าย้อนกลับไปเมื่อช่วงเช้าครับคุณพิธา
แล้วก็คณะไปพบปะรับฟังปัญหาของพี่น้องเกษตรกรกลุ่มต่างๆ
แบ่งเป็นสามกลุ่มหลักแบบนี้ก็แล้วกัน
กลุ่มเกษตรกรที่เขาเลี้ยงประกาย
แล้วก็กลุ่มเกษตรกรที่เขาปลูกส้มโอ
มีสวนส้มโอครูแมวอำเภอสรรคบุรี

แบรนด์เจ้าพระยาบีฟนะฮะอำเภอหันคาจังหวัดชัยนาท

ก่อนจะนำไปต่อยอดนโยบายพรรคก้าวไกล
ต่อไปในอนาคตนั่นเองครับ